ธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงส่งผลกระทบต่อวัฏจักรของน้ำ
ทรัพยากรของน้ำคือสมบัติของทุกคน
ทุกวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมของทุกปีถูกจัดให้เป็นวันน้ำโลก
เพื่อให้ทุกคนได้ตระหนักเห็นความสำคัญของน้ำและก็สุขาภิบาลนะคะ
น้ำที่อยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุดคือน้ำประปาค่ะ
เช่นเดียวกันกับภาวะโลกร้องวันนี้ลงพื้นที่มาที่คลองประปามหาสวัสดิ์นะคะ
ซึ่งคลองจุดนี้มีการส่งน้ำดิบไปที่บริเวณโรงงานผลิตน้ำ
เพื่อมีการจ่ายน้ำให้กับชาวบ้านต่อไปในการใช้อุปโภคและบริโภคค่ะ
น้ำประปาเป็นสาธารณูปโภคพื้นฐานที่จำเป็นผลิตมาจากน้ำดิบ
สูบเข้าไปยังถังพักตกตะกอนผ่านกรรมวิธีฆ่าเชื้อโรค
ก่อนส่งไปตามบ้านเรือนเพื่อใช้อุปโภคบริโภค
มีการเติมสารคอรีนเพื่อฆ่าเชื้อโรคเป็นหนึ่งในหมุดหมายสอดรับกรอบ ยู เอ็น ที่หวังให้มวลมนุษย์เข้าถึงน้ำสะอาดและปลอดภัยมากที่สุด
วันน้ำโลกของประเทศไทยในปีนี้
ผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี มุ่งเน้นให้เห็นความสำคัญของแหล่งน้ำจืด
เกิดการฟื้นฟูและใช้ประโยชน์จากทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืน
พัฒนาน้ำดื่มน้ำใช้ให้สะอาดได้มาตรฐาน
สอดรับนโยบายขององค์การสหประชาชาติที่มีเป้าหมายเร่งการเปลี่ยนแปลง
และร่วมกันเปลี่ยนแปลงสิ่งที่คุณอยากเห็นในโลกใบนี้
รายงานการพัฒนาทรัพยากรน้ำโลกปี สองพันยี่สิบ ระบุผลกระทบจากภาวะโลกร้อน
เกี่ยวเนื่องกับปริมาณและคุณภาพการใช้แหล่งน้ำของโลก
และเกี่ยวข้องกับสุขภาพอนามัยของประชากรโลกหลายพันล้านคน
มีผู้คนที่เข้าไม่ถึงแหล่งน้ำสะอาดปลอดภัยมากถึง สองพันสองร้อย ล้านคน
สหประชาชาติตั้งเป้าหมายให้เข้าถึงแหล่งน้ำสะอาดได้มากขึ้น

ปัญหาด้านทรัพยากรน้ำที่สำคัญอีกประการหนึ่ง
คือกระบวนการบำบัดน้ำเสียและรีไซเคิลน้ำเสียให้กลับมาใช้ใหม่
นอกจากหมุดหมายที่จะรักษาความยั่งยืนของน้ำ
การฟื้นฟูป่าอันเป็นต้นน้ำก็เป็นเรื่องสำคัญ
ในการรักษาความชุ่มชื้นให้แก่ระบบนิเวศ
และเพื่อใช้ประโยชน์ในวิกฤตภัยแล้ง
เกษตรกรรมและภาคธุรกิจรวมถึงการท่องเที่ยว
ดังนั้นสายน้ำคือเส้นเลือดใหญ่
หล่อเลี้ยงสิ่งมีชีวิตทุกชีวิต

อนุรักษ์ฟื้นฟูและห่วงแหนสภาพน้ำด้วยกัน

น้ำจะยั่งยืนต้องฟื้นฟูและพัฒนา
เพื่อให้จากนี้และทุกเวลา
ทุกคนมีน้ำใช้อย่างสะอาด ปลอดภัยและยั่งยืนค่ะ
เพราะน้ำเป็นปัจจัยพื้นฐานของทุกชีวิตที่อาศัยบนโลก มนุษย์ทุกคนบนโลก ใช้น้ำด้วยกันต้องอนุรักษ์ช่วยกัน ยี่สิบสอง
มีนาของทุกปี World Water Day ต้องให้ความสำคัญ